รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออก

ชั่วโมงนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ

มูเตลูไม่เข้าใครออกใครครับ

บ่อยเคยมีแบบว่าพยายามจะดิ้นพยายามจะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เคยแบบสวดมนต์ระหว่างสวดมนต์ก็มี
มีเขาเป็นเป็นผู้ชายพูดข้างหูว่า

ดำเคยโดนครั้งหนึ่งตอนที่ไปเกาหลี

ไปสืบมาตอนนั้นขึ้นไปถ่ายหนังของคุณพจน์อานนท์ อืม
โรงแรมนั้นกลายเป็นโรงพยาบาลมาก่อน

แล้วก็เอ๊ะตื่นเช้ามาเอ๊ะฉันสู้กับผีหรือเปล่า
ปรากฏว่าเฮ้ยมันเหนื่อยจริง
จับเจ็บดูไหมว่าเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย

คือผมไม่รู้ว่าคุณเนี่ยนอกเหนือจะถูกอำแล้วเนี่ย
อีบ้าผีที่ไหนจะมาข่มขืนฉัน
มันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงกับนักร้องชื่อดังคนหนึ่ง
โรคจิตผีแสดงว่าผีต้องโรคจิต
วันนี้ไปฟังเขานะฮะหลายคนผมมันจะเป็นไปได้ยังไง
แต่เธอยืนยันว่ามันเป็นเรื่องจริง
เธอเนี่ยนะครับบอกว่าเธอเองเนี่ยเคยถูกผีเนี่ยนะฮะ

โดนผีปล้ำหรือมีอะไรกับผี
คือผีมาล่วงละเมิดทางเพศเธอน่ะเอางี้ดีกว่า

ไปคุยกับเธอเลยครับคุณจิ้งหลีดขาววงเทวันครับ

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
คุณจิ้งหลีดขาววงเทวันนะครับ
ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยว่า

จิตวิญญาณศัยศาสตร์ผีสางนางไม้นี่เชื่อไหม?
ตอนเด็กๆอะนะมีความรู้สึกว่าเหมือนเหมือน
ไม่อยากเชื่อแต่พอเริ่มโตมาอายุสิบกว่า
เริ่มเชื่อมาก

มันรู้สึกว่าเหมือนไปเข้าห้องพักใช่ไหมคะ

มันจะรู้สึกว่าพอเข้าห้องเนี่ยจะรู้เลยว่า
คนลุกบ้าง ได้กลิ่นบ้างหรือได้ยินเสียงบ้าง

ที่หนักเลยก็จะเจอที่บ้านตัวเอง
เดี๋ยวก่อนนะอยู่ในบ้านน่าจะเป็นที่ปลอดภัยสุด

แต่คุณบอกเวลาที่เจอผีหนักที่สุดก็คือ

แต่พอปลูกบ้านหลังใหม่ซึ่งใกล้กัน
ปลูกได้ประมาณสัก สามสี่ ปี
มีความรู้สึกว่าเจออะไรที่มันไม่น่าเชื่อว่าจะเจอค่ะ เช่น
มันเหมือนมีผู้ชายมาปล้ำ
ที่บ้านมีสามห้องนอน นะคะห้อง ครับ
มีห้องเราจะรับแดดนิดนึง
ห้องที่สองคือห้องพระซึ่งคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยกัน อืม
และอีกห้องนึงเป็นพี่สาวกับพี่เขย
มีวันวันหนึ่งค่ะพอพอรู้สึกว่า

เพราะว่าช่วงที่เรานอนเนี่ยห้องเรารับแดดเต็ม
เพราะว่าแดดแดดมันจะส่องมา
แล้ววันนั้นแอร์เสียก็ให้ช่างมาซ่อม
ตัวเองก็เลยเปลี่ยนที่นอนไปนอนห้องพี่สาว
น่าจะช่วงเก้าโมงเช้า
พอเอ็นหลังนอนไม่ถึงห้านาที
มันรู้สึกว่ามันยังไม่ได้มันยังไม่ได้หลับเลยนะ

ตัวใหญ่ดำมาอยู่ปลายเท้าเรา

ใช่เห็นแต่ว่ามันไม่ได้เห็นเป็นหน้าตาหรืออะไร

เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะขยับตัวไม่ได้

แต่ว่าแต่ไม่ใช่ฝันแน่

เขาจะเดินเหมือนเดินเข้ามาหาเราอะ

เหมือนมารูปมาคำตั้งแต่เท้า

แต่รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้

เดินเข้ามาหาเราหรือว่ามาหาจับมือเราหรืออย่างเงี้ย

ห่วงเราเหมือนจับเอามือไปหอม
เหมือนนวดแขนอะไรอย่างนี้
ไม่ได้กลัวตรงนั้นคือมองว่าเขารักเรา

เลยไม่ค่อยได้สนใจกับการที่ถูกอำแล้ว

ไอ้ที่ดิ้นไม่ได้อะไรดื้อตื่นไม่ได้ ก็ปล่อยอะ
ปล่อยปล่อยเออไม่เป็นไรเอาก็มาดีอะไรอย่างเงี้ยมาดี

มีครั้งที่สองต่อมาไม่เกินหนึ่งปี

ก็เลยหอบตัวเองไปนอนห้องพี่สาวเหมือนเดิม

ครั้งที่สองนี่เหมือนเดิมเหมือนกัน

มาคำมานวดมานวด

มานอนกอดมา อิง อุ้ย
จากที่ก็พยายามเอ๊ะมันดูเยอะไปหรือเปล่า
จากที่เคยนิดหน่อยเอ๊ะมานอนนอนข้าง
หอมอยู่ข้างนี้หอมตรงหน้า

รู้สึกรู้สึกอย่างนั้นรู้สึกอย่างนั้น

ทุกครั้งที่คุณย้ายมานอนห้องพี่สาวจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น

ตอนนั้นไม่ถามตอนนั้นไม่ถามเลย

ครั้งที่สามอันนี้ไม่ใช่ตอนเช้า
มีความรู้สึกว่าอากาศร้อนเหลือเกินบ่ายสามบ่ายสี่โมง

ไม่แอร์ไม่เสียแต่แดดส่องมาที่ห้องพี่เต็มเต็มเลย
คือส่องมาแบบทำไมมันร้อนจังเนี่ยมันนอนไม่ไหวแล้ว
มันเหมือนเรากลับมาเกือบสว่างไปแสดงลิเก

มันเหมือนเราเข็ดแล้วเราก็ลืมอะ
ครั้งที่สองเหมือนจะลืมแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นก็ไปนอน

ปั๊บเหมือนขึ้นคล่อมพี่เลย

ไม่ค่อยมันห้านาที คือแบบลงมาปุ๊บกำลังคิดเป็น

คือเราก็แปลกใจอ้าวทุกครั้งต้องค่อยเป็นค่อยไปมาจับมือก่อนค่อยรูปไลค์
แต่อันนี้กระโดดค่อมพี่เลย

คิดถึงพี่มากอะโอ้โหจนน่าจะสองปี คือไม่เจอกันเป็นปีอะไรอย่างเงี้ย สองปีแล้ว
หอมหอม หอม
เหมือนเราตั้งหลักไม่ทันอะรู้ไหมว่าทำขนาดไหนอะ
หอมกอดจูบเหมือนรูปหมดเลยรูปหมดเลย

คิดในใจไม่ได้แล้วอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย

เหมือนเหมือนอะลักษณะอันนี้ต้องพูดเลยว่า
เหมือนผู้หญิงผู้ชายจะได้กันอะ

แบบว่าหยาบคายหรือว่ามาพูดอะไรอย่างนี้นะครับ

คือขึ้นคล่อมเราไม่สามารถกระดุกกระดิกอะไรได้เลยอะ
แล้วเขารุนแรงมากเหมือนแบบฉันจะต้องได้เธอ
ความรู้สึกพี่ตรงนั้นว่าเขาต้องได้

เออแล้วพี่บอกตายแล้วฉันจะได้กับผี
หรือไงความรู้สึกตรงนั้นน่ะ สวดสวดมนต์ สวดมนต์ บทสวดอะไร
บทธรรมดานโมตสะก่อน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ไม่ไป เขา ไม่กลัวเลยอะ เขาไม่ กลัวเลยอะแล้วจน เหมือนจะโทษนะคะ เห็นไหมล่ะบอกแล้วไม่กลัวหรอกยังไงอีก
เหมือนจะได้กันแล้วอะ อุ้ย คำว่าเกือบคืออะไร ทำไม ก็พี่ก็ยัง
ทันคือท่องต้องบอกว่าท่องบทนี้ซึ่งเป็นบทประจำบ้าน
คือพอท่องตัวนี้หลุดเลยอะแล้วพี่แบบวิ่ง วิ่งออกจากห้องทันที
วิ่งหนีเข้าห้องไปทำยังไง ไปบอกผู้จัดการไงบอกเฮ้ย
หนูหนูเจอแบบเนี้ยผู้จัดการบอกว่าถ้าอย่างนั้น
ไปทำบุญให้เขาไหมหรือว่าเราเราต้องทำยังไงไปปรึกษาคนที่
รู้จักไหมยังไม่ทันปรึกษาค่ะ คือไปแสดงลิเกกลับมาเหมือนเดิม
อะไรนะ กำลังจะบอกว่าวันต่อมา วันวันต่อมา นี่ครั้งที่สี่นะ
ครั้งที่ สี่แล้วนะ อ่า ครั้งที่สี่ครั้งที่ สี่ เวลาเดิมง่วงนอน
แล้วเหมือนทำไมจะต้องไปห้องนู้น ห้องพี่สาว โดนจิตโดนใจ
เหมือนเราทำไมจะต้องไปห้องนู้น วันนี้ห้องตัวเองแอร์ก็ไม่ได้เสีย
ไม่ได้เสีย ไม่ได้ร้อนมากแต่ จะไป แต่จะไปเหมือนห้ามตัวเองไม่ได้ แต่อยากไป นอนห้อง พี่สาว
ทั้งทั้งที่แบบไม่ไปเราก็ไม่อยากไปแต่มันจะไปอะ อืม
ไปนอนเหมือนเดิม เหมือนเดิมกระโดดขึ้นคล่อมพี่สุดฤทธิ์
สไตล์เมื่อวานเป๊ะเลย จะได้อะท่องท่องท่องปึ้ง
นี่สี่ห้าครั้งไม่ถามไม่ถามพี่สาวว่า เคยเจอบ้างไหมอะ
ไม่เคยถามเลย ไม่เคยถามเลย จนถึงวันนี้
สรุปแล้วตอนนี้รู้หรือยังว่าคนคนนั้นเป็นใคร ก็คือไปปรึกษาคนที่เคยดูหมอกันอย่างเงี้ยจริงๆแล้ว
คือคือเป็นญาติผู้ใหญ่อะเหมือนผู้ใหญ่ซึ่งเรานับถือไม่ได้ถึงกับเป็นญาติ
แต่ว่าชอบมาดูดวงให้ที่บ้านแล้ววันนั้นเขามาดูพอดี
เราก็ถามเฮ้ยมันน้าคะหนูเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้น้าลองดูหนูซิ
เขาพูดเลยว่าคนนี้เป็นเจ้าของพี่

พี่ไม่มีพี่ไม่มีไม่ไม่ไม่สามารถมีความรักได้ไม่สามารถแต่งงานกับใครได้
เพราะคนนี้เป็นเจ้าของพี่

เขารักมาตั้งแต่พบไหนพบไหนเป็นทหารเป็นอะไรอย่างนี้เขาเล่า
เขาห่วงเหมือนห่วงและรักเรามาก
เหมือนเขาไม่ปล่อยให้พี่ไปไปรักกับใครใครมารักพี่

อาจจะไปลักษณะเหมือนกับว่าสาบทสาบานกันมาตั้งแต่ อดีตชาติเออฮะ
ใช่ไหมฮะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้บอกขนาดนั้นแต่ว่าเป็นเหมือนเขาว่ารักเรามาก

พี่ก็เลยว่าไปถวายสังกฐานไปทำบุญหลากหลายหลากหลายอย่างที่จะทำได้

แต่เรื่องรักเราหรือว่าห่วงห่วงเราเนี่ยเราโอเคเรารับได้
แต่อย่าทำอย่างนี้อย่างกับเราอีกเรากลัวแล้ว

มันเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้คุณไม่มีแฟน

มันมีความรู้สึกว่าชอบกับใครรักกับใครเกินสองปีไม่ได้ก็เลิกกัน
ไปไฟฝันถึงคนนั้นหรือเปล่า
ถ้าถ้าพี่ใฝ่ฝันนะพี่ไปนอนทุกวันเลย

จับดู อยากรู้ ห้าปีมันจะเป็นอย่างนั้นไหม

แต่ทีนี้เรื่องนี้โอเคคุณอาจจะรู้สึกว่ามันผ่านไปแล้ว
กว่าปีอาจจะไม่ได้สนใจอะไรแล้วนะฮะ
กลัวจนทุกวันนี้แล้วกลัวสุดเลยนั่นคือเรื่องราวที่โรงแรมแห่งหนึ่ง

ช่วงสงกรานมันหรือมันช่วงนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะ

เหมือนว่าก่อนไปพี่ไม่สบายเป็นไข้หวัดไปฉีดยา

สมมุติว่าเราไปฉีดยามาช่วงเย็นแล้วก็เดินทางไปเหนือ
แล้วเจ้าภาพน่ารักมากเลยเขามีโรงแรมอะ
เขาให้พี่เลือกเลยว่าห้องไหนชอบห้องไหนมันห้องสวยหมดเลย
พี่ไปเจอห้องห้องนี้อุ้ยสวยจังเลย

พี่ก็บอกว่าเออพี่เอาห้องนี้ก็ได้เพราะว่า
ช่วงกลางวันพี่จะต้องไปเล่นคอนเสิร์ตร้องเพลง

มีผู้จัดการมีพี่และเด็กแต่งตัวอีกสองคนสี่คน

แต่ก่อนมางานนี้ก็คือไปเล่นงานมาแล้วก็รับเงินมาก้อนหนึ่ง

ความรู้สึกว่าพอกลางคืนทุกคนนอนเรียบร้อย

แน่นอน สบู่จิ้งหรีดขาวฟอกโอ้ สบาย สบู่คุณ
พอทานยงทานยาเรียบร้อย

อย่าบอกว่าโดนกระโดดขึ้นคล่อมอีกนะ

ที่นอนอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะนอนหงายหน้าเนอะ

จับหมอนแล้วยกขึ้นมาหน้าต่อหน้าชนกันอย่างเงี้ย
ลมหายใจเขาอะ มันที่หน้ามามามาแบบ วึบ
เหมือนคนมีลมหายใจฮืดที่หน้าที่คอมันมาโดน

เฮ้ยมันเป็นผีไหมพี่ทำไมเขามีลมหายใจ
เป็นไปได้อาจจะเป็นผีที่ตายใหม่
ครั้งนั้นพอกลับมา

ฉันต้องนอนสบายแล้วฉันเครียดมากเรื่องนี้

แล้วอะไรไหมลมหายใจมันลดคอพี่อีกแล้วอะ

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
พอทานยงทานยาเรียบร้อย อืม
เอนตัวนอนเอนตัวนอน อย่าบอกว่าโดนกระโดดขึ้นคร่อมอีกนะ

คือคืออาจจะแบบประมาณสิบกว่านาที

พี่จะสวดมนต์ก่อนแล้วล้มตัวนอนแป๊บนึงแป๊บเดียวเลยค่ะ ผ้า
ผ้าของโรงแรมมันจะเป็นผ้าหนาเนอะ
มันเหมือนมีใครไม่รู้ยวบเหมือนมืออย่างนี้ค่ะ
ยวบจนปลายปลายเท้ามันจะมีผ้าไงพี่ห่มผ้ามันเหมือนดึงผ้าดึงดึงดึงจนมาถึงนี่เลย
เนี่ยลักษณะเหมือนคนวบยวบยวบอยู่ตรงแขน
ความรู้สึกตรงนั้นน่ะกระดุกกระดิกตัวไม่ได้แสดงว่าผี
ใช่ไหมเหมือนเดิมผีแน่นอนไม่กลัว
สักพักเดียวที่พี่กลัวคืออะไรไหมคะ

จับหมอนแล้วยกขึ้นมาหน้าต่อหน้าชนกันอย่างเงี้ย

ไม่เห็นมันมันลืมตาไม่ได้แต่
อะไรรู้ไหมที่กลัวลมหายใจเขาอะ

ฮืดที่หน้าที่คอมันมาโดน

มันน่ากลัวมากเพราะพี่คิดในใจ

พี่ถูกปล้นแล้วเหรอนี่ไง

มีเงินอยู่ก้อนนึง เฮ้ย เออเออ
ไม่ใช่ผีเหรอแล้วคนที่นอนอยู่ด้วยกันในห้องอะ
เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขานอนกันเงียบ

ช่วยด้วยช่วย ด้วย สวดมนต์ไหม
ตอนแรกร้องก่อนนะเหมือนเหมือนร้องสุดเสียง

สวดมนต์ลองสวดมนต์

หรือคนมันทำท่านั้นมันกลัว

จนสิ้นสุดด้วยสวดมนต์ของพี่

เทวันของพี่ เด้งออกไป

ห้องน้ำจะมีระบายอากาศ

ว่าเข้ามาทางนั้นหรือเปล่า เออที่เดียวที่รู้สึก

เขานอนกันเงียบ พี่วิ่งวิ่งแบบพอหลุดวิ่งแบบวิ่งไปดูก่อนเลยแล้วโวยแตกเลยอะ ว่าใครเข้ามาใครเข้ามา เออลูกลูกเร็วคนเข้ามา ทุกคน
ลุกไหม ปรากฏว่า ลุกหมดเลยงง ไม่มีใคร ไม่มีใครเลย ทำไงอะ
แตกคือสิ ตกใจสิไม่ต้องนอนกันแล้ววันนั้นอะก็ตกใจ คนเหรอย้ายห้องไหม
ตอนนี้ไปเดินดูประตูคนจะเข้ายังไงช่องเท่านี้เอง แล้วมันคืออะไร
คะ ผีมันจะมีลมหายใจเหรอ มันมาแบบ มันมีกายหยาบอะนึกออกปะ
คนเราถ้าเป็นผีมันต้องไม่มีลมหายใจหรือไม่มีรู้สึกว่าจะต้องมา
ดึงพี่ได้ขนาดนี้ยกหมอนยกหมอน ขนาดเนี้ยพี่ เฮ้ยคนไม่ใช่คน
อืมมันเป็นผีพอกลับมาจากงานนั้นก็มาเล่าให้พี่พี่คนที่เขารู้
ทางเนี้ย เฮ้ยมันเป็นผีไหมพี่ทำไมเขามีลมหายใจ เขาบอกว่า
เป็นไปได้อาจจะเป็นผีที่ตายใหม่ใหม่ เขาบอกว่าจากวันนั้น
เหตุการณ์ที่คุณคุณเจอครั้งนั้นกลับมาที่บ้าน ลับมา พอกลับมาก
กรุงเทพ กลับมานองเทพบ้านกรุงเทพ พี่ก็คิดว่าเออฉันต้อง
นอนสบายแล้วฉันเครียดมาก นี่คือบ้านกรุงเทพไม่มีผี
ใช่มีผีแล้ว แต่มันมีอารมณ์นั้นกลับมาอีก อารมณ์ไหนเหรอ?
ยวบยวบยวบ ยวบเอ อแล้วอะไรไหมลมหายใจมันลดคอพี่อีกแล้วอะ ตามมาถึงกรุงเทพ
นี่คือครั้งที่สอง ใช่ ค่ะ บ้านกรุงเทพอย่างนั้นเลยบอก บ้าน กรุงเทพ
เฮ้ยมันตามมาอีกแล้วอย่าง นี้ ใช่ก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผี ตามมาจากเหนือ
สองวัน มาสองคืนเลย ใช่ ที่กรุงเทพเนี่ยนะ แล้วคุณทำยังไงถึงขายไปอะ
พี่ก็เลยบอกว่าไปไปคุยให้พี่พี่คนนี้ฟัง
เขาบอกหนูไปทำบุญไปทำบุญเพราะว่ามัน เขาอาจจะต้องมีอะไรเกี่ยวกับเราแน่
เขาเหมือนเหมือนชอบเราหรือเปล่า เออเออลักษณะนั้น เอาอีกแล้ว เป็นไปได้ไหมว่าเป็นคนคนเดียวกัน
เรื่องที่สิบปีก่อนกับกับที่มาครั้งนี้ เขาตามคุณอยู่ตลอดเวลา
อันนี้พี่ไม่รู้เหมือนกันอันนี้พี่ไม่เคยไม่เคยคิดนะพี่ไม่คิดนะ เออ เป็นไปได้ไหม
เออถ้าคุณพูดพี่คิดเลยเนี่ย เออผมว่าคือไม่งั้น เขาอาจจะตามตัวคุณจนถึงทุกวันนี้ก็ได้
จริงเหรอเออใช่หรือเปล่า จริงๆแต่แบบ ทำไมมีลมเอาอีกแล้ว ไม่รู้ คืนนี้ ไปลอง
พี่ทำบุญให้เขาไปแล้วแล้วไม่มาเลย ไม่มาแล้วไม่มาแล้ว เอาอย่างนี้
มันเป็นเรื่องราวที่พี่แบบว่าเจอผีที่แบบผีจะลวนลามพี่ แต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่มีใครรู้ความจริงเลยคุณจิ้งหรีดเนี่ย ค่ะ
เคยเป็นพี่เลี้ยงร่างทรงมาก่อน หนักนะเนี่ย หนักนะเนี่ย ร่างทรงที่เขาเข้าทรง
ทรงผีทรงเจ้าเนี่ยนะ ไปเป็นให้ใครอะ ป้าตัวเอง ค่ะ หนักนะ เป็นให้ป้า
ซึ่ง ซึ่งตอนเด็กๆนะ ความเป็นพี่นะพี่ไม่ชอบดูหมอดู
พี่มีความรู้สึกหรือว่า เข้าทรงแบบนี้พี่ไม่ชอบเลยพี่ไม่เชื่อ
มันแบบมันเรื่องตลกอะมันเป็นเรื่องไม่จริงพี่คิดอย่างนั้นเรื่องไม่จริง
แต่วันหนึ่งพี่ดันไปเป็นพี่เลี้ยง เพราะ พี่เลี้ยงคืออะไร?
คนที่เข้าทรงเนี้ยเห็นไหมแล้วก็หงายพี่ต้องไปจับเขาอะ
ออกคอยไปจับเขา เหมือนไปแต่งตัวเขาก่อนก่อนขึ้น
ต้องแต่งตัวใส่ผ้าสบายให้เขาแล้วพอเขาขึ้นขึ้นขึ้นขึ้นขึ้น
ต้องมีคนรองรับพอเข้าปั๊บ ทำพิธีเรียบร้อยแล้วออกออก
พี่ก็ต้องรับเขาอย่างเงี้ยตอนเด็กๆไม่เคยเชื่อ คุณเชื่อไหม
แล้วอะไรทำให้คุณเชื่อ ทำไม ป้าพี่ ป้าพี่เป็นคนเรียบร้อยมาก
และเป็นคนที่ไม่เชื่อทางนี้เลย แล้วเกิดอะไรขึ้นกับป้าคุณ
วันหนึ่งป้าไม่สบาย ร้องห่มร้องไห้เป็นบ้าเป็นหลัง
มีหมอดูป้าบอกว่า มีทรงนะจะต้องรับทรง
บอกไม่ไม่เขาเป็นคนที่ไม่ยุ่งทางนี้เขาไม่ชอบเขาไม่เชื่อ
ป้าบอกไม่รับพอบอกว่าไม่รับ ป้าบ้าเลย แก้ผ้าแก้ผ่อน
วิ่ง บ้าจนถึงแก้ผ้าแก้ผ่อนอะทุกคนในบ้านก็รับไม่ได้
เหมือนไม่รับทั้งหมดแต่พอเมื่อป้าไม่รับก็คือเป็นบ้า
แล้วทำยังไงล่ะครับเรื่องนี้ ต้องบอกให้ป้ารับ ต้องรับ ต้องรับ
ป้ารับ ไหม หลังจากนั้น เป็นยังไง รับทรงต้องรับคือบ้า
คือป้าเป็นปกติแต่ว่าเขาบอกเลยว่าป้าต้องทำอย่างนี้
ป้าต้องมีหิ้งเป็นหิ้งไม้สี่เหลี่ยม จะมีมีดดาบอยู่อันหนึ่ง
เหมือนเหมือนทางจิตบอกเขาให้ทำแบบนั้น ต้องตั้งไปทางไหนทำที่อย่างไร
แล้วต้องตัดชุดทรง เป็นชุดที่เรียบร้อยมากสีชมพู
มีสีชมพูกับสีสีเนื้อเนื้อสองชุด องค์ที่ป้าประทับทรงคือ
ศรีประภัยมณีประภัยมณีศรีสังวานเป็นเป็นที่มาที่ไป
เหมือนพวก ผีฟ้า หรือพวกอะไรเงี้ย อ๋อ ของวงเทวัน
เป็นจุดเริ่มต้นของญาติก็คือเอาง่ายๆ เป็นบรรพบุรุษของคุณนั่นแหละ
นั่นแหละคงจะเป็นอย่างนั้นมันมันมันเป็นที่มาที่ไปอะ
ผมมีความรู้สึกผมคุ้นเรื่องนี้มากนะ ใช่ไหม กุ้งไง ใช่โอ้ยกุ้งสุธิ ราชมาเล่า
กุ้งสุธิราชเคยมาเล่า ใช่ กุ้ง กุ้งเคยมาเล่าใช่ไหม แล้วคุณเนี่ยคือ

แล้วที่ทุกคนเรียกว่าองค์หญิง เขาบอกกุ้งสุธิราชบอกว่าที่ที่มีเงินมีทองมีอะไรได้ทุกสิ่งทุกอย่าง มาจากองค์หญิง อ๋อใช่กุ้งสุธิราช ใช่องค์หญิง ใช่ ถูกต้อง เนี่ยเรื่องนี้เออ แล้วยังไง แต่ว่าบางคนไม่ค่อยรู้เราจะรู้เฉพาะวงเทวันของเราถึง
เวลาเราก็ทำให้เขานะแต่งเนื้อแต่งตัวเพื่อจะช่วย จะช่วยคนที่ทุกข์ยาก
ช่วยโดยยังไงบ้าง บางคนนะเจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนหมดทางรักษา

น้ำมนต์ครั้งเดียวหายเลย

อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่แล้วก็สมมุติวันนี้สมมุติจะของาน
สมมุติจะเอาปีนี้จะเต็มทั้งปีอย่างนี้

พี่ว่าพี่มาจากตรงนี้

เคยเห็นป้าช่วยคนนั้นคนนี้ใช่ป่ะ

เมื่อไหร่หนูจะรวย เพราะตอนนั้น เราก็จนมากแล้วป้าบอกว่า

ไม่เคยเชื่อเลยตรงนั้นน่ะไม่เชื่อ
แต่จากนั้นมาโอ้โห

ถูกทุกอย่าง ทุกคนมี ทุกคนมีมีชื่อเทพ

คุณกุ้งลงเข้าทรงได้ด้วยเหรอ ไม่คือคือ

และพี่สาวอีกคนนึงเนี่ยซึ่งซึ่งมาเกิดด้วยกัน
จะมีพระมารดา สุทัศน์
ชื่อสุทัศน์พมารดาพี่สาวคนที่ก่อนพี่

เขาจะเรียกเราอย่างนี้ซะด้วยซ้ำตอนเวลาขึ้น

แล้วมันมีมหัศจรรย์มากที่เชื่อสุดเลย
คือกุ้งตอนเด็กเหมือนเล่นกับเพื่อน

นอนเป็นปลาดิ้นอะเป็นปลาดิ้นอะ

พอป้าทำน้ำมนต์อาบปุ๊บหายทันที

เขาบอกว่าอ้าวไม่กลัวจะต้องแก้ผ้าวิ่งเหมือนป้าเหรอ?

สิ่งที่ป้าช่วยคนช่วยคนหลายหลาย
น่าจะเป็นพันคนตอนนั้นระยะเวลา
เป็นพันคนแต่ป้าไม่สามารถช่วยคนในครอบครัวได้เลย

แม่ต้องช่วยลูกได้แต่ว่าช่วยคนอื่นได้

เป็นป้า คนนี้นะ แต่ ครอบครัวเขาลูกลูกป้า

คือโดนกดอะไม่รู้ว่ากดเรื่องอะไร

คือทำไมก่อนตายเขาตาบอดเพื่อ

จนถึงทุกวันนี้ก็นี่เป็นที่สักการะบูชาของตระกูลวงเทวัน

วงเทวันสามารถขอพรและได้พรนั้น

ต้องก่อนเที่ยง ใครเป็น คนกำหนดขึ้นมาให้ก่อน เที่ยง

จะไปขอพรแล้วแต่ว่าเราก็จะไปทำความสะอาดไงฮะทำสะอาดหิ้ง

ถวายผลไม้ ให้ ให้กับเทพองค์นั้น ถวายผลไม้ถวายดอกไม้ธูปเทียนเงินมีเท่าไหร่ใส่สิ่งที่อยากทำ

แล้วคุณจะได้คืนกลับมาเยอะ ยังมีอีก
คือข้อห้ามต่างที่จะ ทำให้เราเสื่อมลง ค่ะ ค่ะ
เราจะไม่มีสง่าราศี ค่ะ
คือส่วนตัวพี่ใครก็ตามห้ามข้ามเครื่องแต่งหน้าหรือเครื่องแต่งตัวพี่เด็ด

สมมุติอย่างนี้คุณวางไว้คุณมดดำเดินข้ามคุณทำไง

พี่ว่าเลยนะทำอย่างนี้ไม่ถูกแล้วห้ามห้ามเข้าใกล้เด็ดขาด
ห้ามเข้าใกล้เลยถ้ารู้ว่าเด็กคนนี้ไม่รู้การละเทศะเหมือนเหมือนการละเทศะคือข้ามของพี่ห้ามเข้าใกล้ของพี่เลย
และอุปกรณ์ทั้งหลายเครื่องประดับทั้งหลายจะเป็นร้องเพลงลิเกหรือว่าเครื่องแต่งตัวแม้แต่ ชุดชุดแดนเซอร์
ทำไมล่ะคุณถือเพราะว่านั่นคือเครื่องมือทำมาหา
ถูกถ้าเกิดว่าข้ามของพี่มันเหมือนเสื่อมทุกสิ่ง ของพี่ลงทุกปีลงตั้งแต่เด็กจนโต
ลงคือ ก็คือว่าครอบครู ลงแบบว่าครูเนี่ยต้องครอบพี่มาครอบข้าวของทุกอย่างเวลา
แสดงว่าของที่คุณใช้เล่นลิเกของที่คุณใช้เล่นคอนเสิร์ตของที่คุณทำมาหากินทุกอย่างมีครู
ใช่ค่ะทุกอย่างลงหมดแล้วลงทั้งชีวิตอะ ปีต่อปีปีต่อปีแล้วพี่ลงมาตั้งแต่เด็กอะ
การเป็นลิเกมันต้องจับข้อมือก่อนคือตัวพี่ก็สำคัญใครข้ามพี่ไม่ได้เหมือนกันนะ
บางคนเหมือนจะจะขึ้นมาเหยียบเนี่ยเหมือนอย่างนี้เลยนะ
พี่อนุญาตไหม พี่อนุญาตไหมสมมุติจะมาเหยียบขาเหยียบอะไรอนุญาตไหม
เพราะว่าคุณลงครูมาตั้งแต่เด็ก จนถึงทุกวันนี้ ใช่ค่ะ คือมันไม่ใช่แค่ลง

เขาบอกว่าคุณถืออีกว่าห้ามเอารองเท้าเนี่ย

จับจับจับอย่างนี้ ปับ

เพราะอะไร อันนี้ถือมากลิเกลงเราถือมาก
เพราะอะไร คนคนในโรงลิเก

แล้วเคยอะเราก็ไม่เชื่อหรอกตอนเด็กอะ

ก็ถอดรองเท้าใช่ป่ะมานั่งคุยบนเสื่อ
จะกลับก็รองเท้ามาตีกันเอาฝุ่นออก

คือแค่เคาะฝุ่นเพราะอาจจะเดินทางลุกลงลุก

จะไม่มาตีกัน โอ้โหนี่คือกฎข้อห้าม
อันนี้เขาเรียกว่าแก่นมะขาม มันเป็นแก่นนะ
มะขามบางต้นที่เราเรารู้จักบางต้นไม่มีแก่น
แต่น้อยมากที่ว่ามะขามหนึ่งต้นจะมีแก่นตรงกลาง
แต่อันนี้คือต้นมะขามร้อยกว่าปี
ว่าน่าจะร้อยกว่าปีเพราะคุณแม่อายุแปดสิบเอ็ดเขาเห็นมะขามต้นนี้นานแล้ว
ซึ่งอยู่ที่ไร่ อันนี้เป็นส่วนของแก่น
ที่อยู่ข้างใน ใช่แล้วมะขามต้นนี้เคยโดนฟ้าผ่า
ตอนนี้เขาเขาเหมือนจะโค้นคนที่เป็นเจ้าของนี่คือญาติกันนั่นแหละ
แต่พี่เขยเล็งไว้นานแล้วแล้วรู้ประวัติมานานแล้ว
ก็ไปเอามาท่อนหนึ่งพี่เขยบอกว่าจะทำให้จิ้งหรีดใส่
ตอนแรกให้ให้เมียเขาใส่เราใส่บอกมันกันอะไรบอกใส่ไปก่อน
วันแรกที่ใส่ก็ถูกหวยเลย ถูกหวยเลย ขอยืมสักสองวันได้ไหม
ละอันนะ เอาขึ้นมาให้บนรายการเลย มีมาให้สิ มีมาให้สิไม่รู้ว่าจะชอบหรือเปล่าก็เลยมาฝาก
ก็คือเนี่ยพี่ตั้งใจมาให้คุณมดดำกับคุณกัญชัยตั้งใจเลยตั้งใจเลย
จากต้นมะขามร้อยปีของคุณอีกสิ่งหนึ่งคือตรงนั้นจะมีต้นกลาง

ก็อยู่มาต้องหลายร้อยปีแน่แม่ว่า
ใหญ่กว่าต้นเบลเริ่มเลยประมาณกี่คนโอบ
หลายคนโอบอะ เห็นแล้วก็เห็นที่ไรขนลุกทุกทีเลยล่าสุดไปก็ขนลุก
เพราะว่ามันมีที่มาที่ไปพี่ทวีปเป็นเจ้าของตอนนี้
คือก็เหมือนเหมือนขาย อ๋อแม่ ทวีปคือแม่กุ้ง

ก็คือเหมือนพี่น้องขายต่อกันไล่นา
จนตอนนี้เป็นเป็นที่ของพี่ทวีป
ทวีปรู้สึกว่ามันเก่าแก่มากเหมือนจะโค้นอยากโค้น
พอก็ไปปรึกษาแม่ว่าแม่โค้นต้นกลางนี้ได้ไหม

ต้นกลางต้นนี้ตั้งแต่แม่ตอนเป็นเด็ก
แม่เห็นตั้งแต่เด็กแล้วก็แม่แปดสิบเอ็ดอะ
ว่าที่นี้ มีงูมีเจ้าแม่งูหรือเจ้าพ่องูอยู่ที่นั่น

แล้วมีคนเคยเห็นว่าตัวใหญ่มาก
อยู่ใต้ต้นกลางอยู่อยู่ในตัวต้นกลางและใต้ดินอะ
แล้วอะไรไหมที่ว่าไม่ไม่ให้โค้นเพราะ วันดีคืนดี เสียงงูอะ
เมื่อก่อนแม่อยู่ไร่อยู่ไร่แถวนั้นแหละมันจะร้องงูร้อง ร้องไงฮะ

เขาว่า จริงๆแล้วพี่ชายแม่อายุประมาณแปดเก้าขวบ ร้องงั้นแหละ
โอ้แบบโทษนะคะเหมือนด่าเหมือนคนบ้านนอกเนอะ

มึงอยากมีผัวไงมึงร้องจังเลย
เขารู้ว่าเป็นงูนะแต่เด็กปากพร่อยอะ มึงอย่า อืม
มึงอยากมีผัวไงมึงร้องจังเลยมึงหา

พี่ชายของแม่ไม่สบาย
ไข้จับอะ ไข้จับอะ
แล้วเช้ามาวันนั้นพอไม่ไม่เกินข้ามวันตายเลย

พี่ชายแม่เสียเลยตั้งแต่แปดเก้าขวบ

โอเคนะครับเห็นว่าวันนี้คุณเองมาเนี่ย
ก็อยากจะมาเจอมูขั้นเทพของเราด้วย
เอาเป็นว่าช่วงหน้าได้เจอมูขั้นเทพของเราแน่นอนแล้วครับ
เห็นได้ข่าวเคยเคยมาเจอกันในท็อกทะลุดาว

เขาว่าราศีมีนราศีของคุณอะค่ะ

ไปดูว่าจะมีเคราะห์ก็ได้เคราะห์จริง
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับมูไนท์ฮะ

และมักจะเผชิญหรือเจอพบกับเรื่องลึกลับ

กลุ่มพวกที่เป็นเทพฝ่ายสำเริงสำราญ

คอยเหาะร่องลอยไม่เห็นกาย
เห็นหญิงใดที่พึงใจวาสนาเคยต้องในตน
ก็จะเข้าเสพสมสังวาส
ใน ราตรีนั้นได้

ควรจะไป แก้อะไรบ้าง หนูอยาก รู้เหมือนกันค่ะอย่างนี้

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

มูให้สุดกับมูขั้นเทพ
มูขั้นเทพ

แขกรับเชิญของเราเนี่ยนะครับเกิดราศีมีนนะครับ

กลัวว่าตัวเองจะมีเคราะห์แล้วก็เจอจริงด้วย
หนักมากค่ะล่าสุด

หรือว่าโพลิพัทที่เราติดตามอยู่
เป๊ะมากจะเลือดตกยางออก

เป็นจริง ราศีมีน เขาบอกว่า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

สองราศีนี้นะจะเจออุบัติเหตุเลือดตกยางออกน้ำร้อนลวกไฟไหม้หมอรักษาผิดพลาดเย็บผิด
เข้าใจไหมสารพัดอย่างจะเจอมันผ่านไปแล้ว โดนกับเขาบ้างไหม

เพราะฉะนั้นสองราศีที่แบบว่าผ่านมาแล้วคือราศีมีนกับราศีพิจิก

อันนี้ช่วงต้นปีละมกรากุมภา ช่วงสองเดือนนี้ หมดยังฮะราศีมีนกับพิจิก
คือ ถ้าดูเรื่องร้ายเนี่ยน่าจะหมดแล้วนะ

ว่าคุณจิ้งหลีดเนี่ยตามวันที่เกิดอยู่ราศีมีน
ตามเวลาเกิดลักษณะสถิตราศีพิจิก

ทำให้จุดเกิดเคลื่อนจากมีนเป็นลักษณะอยู่ราศีพิจิก
ดวงชะตานี้ยิ่งอายุมากยิ่งแก่ ยิ่งสาวขึ้น
ยิ่งอายุมากยิ่งดังขึ้น
ยิ่งอายุมากยิ่งดังทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศอันนี้
จริงไหมว่างานต่างประเทศคุณยิ่งอายุมากขึ้นกลับมามีมากขึ้น
จริงมันมีแต่ว่าเรายังชะลออยู่เพราะว่าด้วยงานในประเทศไทยเราก็เยอะค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว
มีเหมือนกันมีติดต่อมาแต่ว่ายังลังเลใจว่าจะไปหรือไม่เท่านั้นเอง
ที่อาจารย์ตั้งความสังเกตนะคุณยิ่งหลีดและและแฟนรายการแล้วก็คุณหนุ่มกับคุณคุณธรรมนะว่า
คือเดี๋ยวนี้นะไม่ว่าจะเป็นดาราเนี่ยก็ แบบผีพุ่งใต้นะเกิดแล้วก็ไป
สองนักร้องเนี่ยนะ ก็ขายตุ้ม โดยตุ้มศัลยกรรม นี่ก็ไป
ผมอยากจะบอกคุณจิ้งหลีดอย่างหนึ่งว่า ดวงนี้เนี่ย คือเราก็อยากจะพิสูจน์นะว่า
วิชาโหรศาสตร์เป็นจริงหรือไม่คือดวงชะตานี้มีดาวพื้นดวงชะตาเดิมคือ
ราหูกุมดวงชะตาเป็นมหาอุด แปลว่า อยู่ในโลกมายาไปยาวไกลเท่าที่ใจปรารถนา
ค่ะ ไม่ได้หายไป ข้อที่สองดาวศุกร์เป็นปฐมเกณฑ์โอ้โหนี่ยากมากนะ
โหรศาสตร์ได้กล่าวไว้ชัดอย่างนี้ครับว่าอันหนึ่งจันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่รัก
พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามดังนี้จักเจริญยิ่ง ยศนา โอ้โห
แม้ว่าชาตินี้ต่ำต้อยยกให้เสมอพงศ์ ไพร่ได้เป็นพญา
บุคคลที่เป็นชาวบ้านจะอยู่ในใจแห่งมหาชน เพราะฉะนั้นดวงนี้มันอยู่ในเกณฑ์นี้
จึงต้องพิสูจน์กันต่อไปว่าไอ้เนี่ยแม่นไหมมันเป็นโครงของครูบาอาจารย์ที่อยู่ในตำราโหน
เขา ก็อยู่มา กี่ปีแล้วอยู่วงการมากี่ปีก็เดี๋ยวต้องว่ากัน
หลายปียี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ ยี่สิบกว่าปี
ทีนี้ผมขออนุญาตย้อน ย้อนกลับไปนิดนึง ทำไมดวงเธอถึงไม่เกี่ยวข้องกับผีเผิม
นั้นจะสัมพันธ์กับเรื่องเล่นลับหรือลึกลับ

จิตวิญญาณด้านหนึ่งเป็นมีน

อยากบางครั้งอยากปรงไปปฏิบัติ

วางจากโลกใบนี้แต่ลักษณะอยู่ราศีพิจิก

มีคู่ยากนะเปิดเผยได้ยาก

แล้วก็มีคนที่เคยร่วมบุญร่วมชาติมาหลายชาติ
พบแล้วก็มีราหูกลุ่มจุดเกิดในราศีพิจิก

และมักจะเผชิญหรือเจอพบกับเรื่องลึกลับ
คุณมักจะเจออย่างที่คุณเล่ามาเบรกสองเบรกแรก

คือหนีไม่ได้หนีไม่พ้น
อันนี้มันมีลาหูทับเรือนชะตาลักษณะราศีพิจิก

แต่เขาโดนผีข่มขืนไง ผีปล้ำผีปล้ำ
อันนี้เป็นไปได้เดี๋ยวนะอย่าคิดว่าผีอย่าคิดว่าผีปล้ำอย่างเดียวนะ

มีจริงบางทีอาจจะไม่ใช่ผี

อาจจะเป็นเคยได้ยินอันนี้ไหม
ในพุทธศาสนาได้กล่าวถึงภูมิเทวาชั้นจตุมหาราชิกาที่ติดกับมนุษย์เรา
ได้แก่มีวิทยาธรคนทัน หรือกลุ่มพวกที่เป็นเทพฝ่ายสำเริงสำราญ

คอยเหาะร่องลอยไม่เห็นกายเห็นหญิงใดที่พึงใจวาสนาเคยต้องในตน
ก็จะเข้าเสพสมสังวาส ใน ราตรีนั้นได้

เพราะฉันจะมีผู้หญิงมากมายในประเทศนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องความเชื่อศรัทธานี้
เหมือนเหมือนมีใครมาทำอะไรเลยแต่ส่วนมากอะไรป่ะมองไม่เห็นหน้าค่ะเห็นหน้าไม่ชัดค่ะว่าเป็นใคร
แต่ถ้าเกิดจิตผูกกันนะถ้าจิตผูกกันนะเห็นหน้าชัดเลยเห็นหน้าชัดเลยนะถ้าจิตเคยผูกพันเคยเกี่ยวข้องจะเห็นหน้าชัด
ถ้าจิตไม่ผูกพันนะมันจะเห็นอย่างนี้ เห็นเงาลางๆเขาแข็งแรงมากกดแขนฉันไว้เป็นหมอดูมานานไงมีคนเราเล่า

คุณแม่เนี่ยถูกผีสิงนะฮะแล้วก็มาร้องกรี๊ดกรี๊ดในรายการของเราเนี่ย
แล้วก็ปรากฏว่ามีลูกสาวเขาเนี่ย
โดนเนี่ยเหมือนผี มาปั้ม อย่างเงี้ยเหมือนอย่างเงี้ยแหละ
แต่อันนั้นคือเห็นหน้าเลย

แล้วมาทุกครั้งที่หลับ
จะต้องมาแบบนี้ทุกครั้ง

พินาศหมดเลยอะ ไม่เหลืออะไรเลย

เป็นช่วงที่ดวงตกสุดอันนี้อาจารย์เชื่อหรือไม่เชื่อ

เพราะเราคิดว่าดวงตกเหตุว่ามันเป็นเจ้ากรรมในเวรของเรา

บางคนเขามีความประพัดมีจิตประพัด

มีจิตกำหนัดผูกรัดในกายเรา
หรืออาจจะเคยมีความผูกพันกันมา
แต่ชาติปางที่แล้วและยังจำได้
หรือรู้สึกแบบมีเสน่หา

บางคนมัน วิธีแก้บางคน
ถ้าเจออย่างนี้ปุ๊บควรจะไปทำบุญอะไรยังไงบ้าง
ควรจะไป แก้อะไรบ้าง หนูอยาก รู้เหมือนกันค่ะอย่างนี้ คือ

ได้เกิดความติดอกติดใจหรือยัง

รู้สึกสมยอมยัง ตอนแรกเราบอกว่าไม่กลัว
แต่ตอนหลังพอพอหนักเริ่มกลัวแล้วอะ
คือไม่อยากให้เกิดแบบนี้เพราะว่าเราเป็นคน
เขาไม่ใช่คนเรากลัวตรงนี้ไงคะ
แต่บางคนชอบ โอเค อะถ้าเกิดคุณจิ้งหรีดไม่ชอบ ไม่ชอบ ไม่ชอบ

มีมารดาหรือบีดาที่มีชีวิตอยู่หรือไม่

วิธีการแก้ถ้าบีดามารดาของใครมีชีวิตอยู่

แล้วเอาน้ำใส่ขันขันหนึ่ง

แม่ผู้เป็นแม่ของลูก

มากระทำย่ำยีกายลูก

คุ้มครองลูกแล้วก็เป่าที่น้ำ
แล้วก็น้ำลาดหัวรถอาบให้เราเสร็จ

ไม่ปรารถนาจะให้เข้ามามากระทำย่ำยีในสิ่งใด

หรือเราอาจจะต้องแสดงความเป็นภูมิจันทร์ของเรา
ว่าเราต้องการปรารถนา

ท่านผู้มากระทำแบบนี้ผิดกาเมสุมิจฉาจารย์

จะเป็นบาปกรรมติดตามตัวตนไปทุกชาติพบ

พูดตอน ก่อนนอน ก่อน นอนพูดเลย ตอนที่เขาจะทำ เอออ๋อก่อนนอนอืม

เป็นเกาะคุ้มกายเรายามเราได้หลับไหลใน

จงเป็นเกราะแก้วจงเป็นไฟกรดรอบตัวข้าพเจ้ามันมาไม่ได้หรอก

ไหมฮะ คืออยากดูจากนี้ไปค่ะ
หนูเจอเพิ่งเจอมันไม่ถึงเดือนเลยหน้าผากหนู
เราก็อาจารย์ยังดูอีกเหมือนมีอีกอีกอันหนึ่งบอกว่าจะมีปัญหากับเรื่องกับผู้ร่วมงานเพื่อนเพื่อนร่วมงาน

หนูเพิ่งมีเมื่อวานเนี่ยก่อนวันนี้

ไม่สนิทไม่สนิทคือผู้ร่วมงานจริงๆไม่แต่แต่ว่าเหมือนขาจรที่มาเนี่ยรู้สึกว่าจะมีปากเสียงกันโดยที่เราไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อย่างนี้ค่ะหนูเพิ่งมีมาหมาดเมื่อวาน

เหมือนว่าเขาเหมือนจะเล่นงานเราเหมือนเราเด็กที่สุดอะอารมณ์นั้นว่าเธออย่างนั้นอย่างนั้นหนูก็เอาเหรอคะแต่เราคิดอย่างนี้ทำงานใช่ไหมคะต่างคนต่างมีความคิดแต่เขาเหมือนเปรี้ยงเปรี้ยงใส่เราอะเราก็หงอยเหมือนกันอะเอ้าทำไมต้องเป็นเราด้วย พยายามหลบอยู่แล้วเพราะว่าไปอ่านของอาจารย์แล้วไม่อยากไม่อยากมีเรื่องกับใครพยายาม ดูแลตัอืมอืม วเองแล้ว
เหตุเพศภัยเล็กน้อยตามที่ได้ว่าน่ะนะ
มันจะพ้นเขตปริมณฑลคือสิบธันวาคม

เพราะตั้งแต่ประมาณ วันที่เก้ากุมภาพันธ์
ถึงวันที่สิบสามเมษายนคือจังหวะที่หนึ่ง
จังหวะที่สองก็คือตั้งแต่วันที่หกตุลาคม
ไปจนปีสองร้อยหกสิบเอ็ดคือคือปีปีปีใหม่นี้ไป
ปีปีหน้านี่แหละปีหน้าปีหน้าปี

ช่วงนี้จะรุ่งโรดมากสำเร็จมาก

วันนี้ครบเครื่องจริง

คุณจิ้งหลีดขาวมากที่วันนี้มาร่วมแชร์ประสบการณ์

กับผมมูตัวพ่อนะฮะมูตัวแม่นะครับและมูขั้นเทพ
จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกลับถึงชั้นบาดาน